มีภูเขาและสองเราเป็นพยานรัก

พาไปเที่ยวจอร์เจียดีกว่าคุณผู้ชม

วิวดีมากวิวดีเวอร์คุณผู้ชม

ประเทศที่หลายคนฝ่ายฝันที่อยากจะไป
อยากไปยืนตรงนี้แล้วผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงาน
จอร์เจียเหรอเช็คอินไว้ก่อน เออได้ได้ได้

ให้มันพ้นวิภาวดีก่อน
แหมเห็นวิวสวยจากคลิปหนุ่มไบร์ทบอกเลย
กระตุ้นต่อมคนชอบเที่ยวแน่นอน
บรรยากาศมันสวยงามทุกมุม
ภูเขาก็ดีหิมะก็ดีไบรท์นรพัฒน์เธอก็ดีจ้า
ดีจริงคนหล่อทรงแบดแต่อบอุ่นคุณผู้ชม
แถมรักใครรักแบบจริงจังด้วยนะ
เขาเปิดตัวตลอดเขาไม่เคยปิดเรื่องความรักนะคนนี้
แล้วรู้ไหมว่าทริปนี้หนุ่มไบร์ทเนี่ย

เจ้าตัวเนี่ยยอมรับตรงเลยว่าไปกับสาวคนนึง

พูดชัดแบบไม่แบบไม่เลี้ยงไข้ด้วยเขาบอกว่าอย่างนั้น
ตอนนี้คุยด้วยแล้วเปิดใจกับคนเดียวเลย
ที่สำคัญทริปนี้พิสูจน์ความสัมพันธ์ด้วยว่า

ส่วนใครจะเป็นสาวคนพิเศษคนโชคดีคนนั้น
ไบท์บอกเออไบท์ใครอะบอกมาเลย

อยากดูคนนี้ทีละคนทีละคนผมว่าไม่น่าจะอีกนานมากหรอก

รย่อบกบก.
ไม่น่าจะออกแล้วนะตอนนี้ออกวงการแล้ว

เคยเฉียดมั้งไม่รู้เหมือนกัน

ก็ใช่เคยเป็นนางงาม

เป็นอดีตมิสแกรนด์เนาะ